ยังไม่ได้หมดแค่นี้มีมาฝากอีกตามไปดูกันเลยจ้า
ไปเลยค่ะที่แรกนี้คือที่สำนักสงสรรป่าตึง
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันมาที่นี่เพราะว่าไปดูรอยปริศนา
ที่บริเวณบันไดรูปปั้นพญานาค
ดูอยู่ติดกับสระน้ำเลยนะ
ซึ่งรอยที่เห็นนี้ดูคล้ายกับอะไรคะคุณ
การเลื้อยของงูใหญ่
หรือที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า
คล้ายกับรอยของพญานาคเลยแล้วอยู่ใกล้กับสระน้ำด้วย
วัดความกว้างของรอยได้ประมาณสิบนิ้วเลยนะ
และรอยนี้ยาวกว่าสี่เมตร

ทางด้านเจ้าสำนักสงฆ์นะคะพระนครถิตคุโนนะคะ
ท่านก็บอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกได้ยินเสียงเหมือนหมาเห่าหมาหอน

หอน อืม โอ้หอน โอ้โอ้ โอ้

จนกระทั่งรุ่งเช้าค่ะท่านก็บอกว่า
มาแล้วก็มาเห็นกับรอยปริศนาแบบนี้
ดูคล้ายการเลื้อยขึ้นมาจากสระน้ำด้วยนะ
แล้วก็มีดินมีโครนติดขึ้นมาก่อนด้วย
แล้วก็มาหยุดรอยนี้หยุดอยู่ที่รูปปั้นพญานาค
ชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละคุณโอ้โห
เดินทางมาดูกันมาขอโชคขอลาบกันนั่นแหละ

ชาวบ้านก็เดินทางมามันเป็นความเชื่อนะ
เกี่ยวกับร่องรอยแปลกแล้วขึ้นอยู่ใกล้บริเวณสระน้ำด้วย

วัดขโมงหักค่ะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
กลุ่มชาวบ้านก็เดินทางมามาไหว้มาขอโชคขอลาบที่

ความยาวห้าเมตรสี่สิบแปดเซนติเมตร
กว้างหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร
ถูกขุดพบบริเวณท่าน้ำหลังวัดนะ
ทางด้านนักโบราณคดีผู้พบเรือตะเคียนทองเป็นคนแรก
เขาเล่าบอกว่าเขานำเครื่องตรวจจับโลหะ
ไปค้นหาวัตถุโบราณที่บริเวณริมหาดท่าน้ำของวัด
แล้วสังเกตเห็นต่อไม้โผล่ขึ้นมา
ก็เลยให้ลูกน้องกับชาวบ้านมาช่วยกันขุด
เชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยคงจะอยากขึ้นมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นั่นแหละ

ดูแล้วอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า